ลุยกันต่อกับเมนูเส้นอนาชาติในย่านรัชดาค่ะ
ถ้าพูดถึงแหล่งช้อปปิ้งใหม่ในย่านรัชดา
ที่นี่เขารวบรวมร้านค้าต่างไว้มากมาย
รวมถึงร้านเส้นที่เรากำลังจะไปสืบสาวเรื่องราวกันในวันนี้ค่ะ
แค่ชื่อก็ท้าทายให้เราต้องบุกมาเยือนถึงที่แล้วนะคะ
เพราะเขาเนี่ยเป็นบาร์ก๋วยเตี๋ยวที่มีเมนูเส้นครบทุกสัญชาติ
พาสต้าราเมนและก๋วยเตี๋ยว
ยังเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย
เรื่องราวความอร่อยของร้านนี้จะเป็นยังไง
ต้องฝากความหวังไว้ที่ตัวพ่อแห่งวงการเส้นแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณเอครับ

แหมแค่ชื่อร้านนี้ก็บอกแล้วว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเส้น

ก็จะเน้นเส้นเป็นส่วนเป็นส่วนหลัก

ลูกค้าที่มาทานเส้นสามารถเลือก อ่าสามารถเลือกเส้นได้เอง
โดยที่จะมีให้เลือกเส้นเลือกซอส
เราก็ลองท็อปปิ้งต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการ
หรือไม่ก็สามารถสั่งได้เลยครับ

อาหารส่วนใหญ่ที่เสิร์ฟที่นี่เป็นอาหารประเภทไหน

พาสต้ากับอิตาเลียนอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับถูกต้องครับ
นูเดิลล่ะ Noodle นี่จะออกไปกึ่ง Japanese นิดนึงครับ คืออาหารที่นี่จะหลาก

จากนั้นพอเปิดไปต่อไปปุ๊บอ่าเป็นเมนูต่างต่างนะฮะพอมาถึงหน้านี้อ่า
วิธีการต้องทำยังไงบ้างวิธี การฮะก็คือจะเลือกเส้นนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ประมาณสิบเอ็ดชนิดจะเป็นอิตาเลียนหมดเลย แล้วก็จะมี ใช่ครับ
เส้นบุกเพื่อสุขภาพเส้นเล็กแบบไทยไทย แล้วก็มีรา ใช่ครับ
ด้วย แบบญี่ปุ่นด้วย ก็มีหลากหลายแล้วตัวนี้อะไรครับ เป็นราเมง ญี่ปุ่น
ส่วนนี้จะเป็นซอสครับซอสที่ที่จะมีให้เลือกก็ประมาณสิบสองชนิด
สิบสองชนิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราเห็น แบ่งเป็นครีมซอสด้วยฮะ
แล้ว ก็จะเป็นซอสแบบสไตล์ไทยๆจะมีรสชาติค่อน ข้างเผ็ดนิด อ่าฮะอ๋อ
อ่านี่มีซอสตะไคร้สดซอสน้ำพริกเผาอะไรแบบนี้
ไว้รองรับสำหรับเวลาคนไทยที่ไม่ชอบทานที่เป็นครีมซอสมากเกินไปก็
สามารถมาเลือกตัวนี้ได้ เลือกแบบนี้ได้เหมือนกันอะแล้วตัวนี้ล่ะ
สเต็ปสามคืออะไร สเต็ปสามอ่าส่วนนี้จะเป็นท็อปปิ้งครับ
ก็จะมีเลือกให้ให้ไปเลือกเป็นทะเลเป็นหมูเป็นไก่อืมแล้วก็เป็นเนื้อ
เนื้อแล้วก็แบ่งเป็นพวก ย่างใช่ครับ ผักด้วย โอ้ท็อปปิ้งมีให้เลือกเยอะเลยเนอะ
ใช่ครับก็สามสเต็ปแบบนี้เลือกเส้นเลือกซอสเลือกท็อปปิ้ง
เอาล่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลือกเส้นก่อนแล้วกันนะเอาเป็นเส้นนี้แล้วกันเคสเต้ลิกาเต้
นะครับผมทานกับอะไรดีครับ ผมแนะนำเป็นซอสครีมซอสดีกว่าฮะ
ฮอกไกโด ครีมฮอกไกโดด้วย ใช่ครับ อันนี้เป็นลูกครึ่งนะอิตาเลียนญี่ปุ่นแล้ว
อ่าแล้วท็อปปิ้งล่ะ แนะนำเป็น beef ball ดีกว่าครับ beef ball.
ใช่ครับบีฟบอลเพราะว่าทางร้านจะจะทำสูตรตัวนี้ขึ้นมาเอง
โอเคเรารู้แล้วว่าเราจะทานอะไรเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวได้ไหม
ไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ครับเชิญ ไปครับไป
บุกเข้ามาดูส่วนผสมนะครับของเมนูวันนี้ของเรา
ก็คือเมนู อ่าเคเต้ฮอกไกโดบีฟบอลครับ นี่คือเส้นที่ว่า
อันนี้เป็นเส้นเคเต้ริกาเต้เส้นของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีครับ
ครับผม ห้ารสชาติทำจากอะไรเนี่ย จะเป็นห้ารสชาติ
อันนี้อย่างสีเขียวเนี่ย ฮะตัว แรกจะเป็นทำมาจาก spinach นะครับผัก สี เขียว
เป็นผักโขมสีแดงบีทรูด มาจากบีทรูทครับ ส่วนสีดำเนี่ยจะทำมาจากดีปลาหมึกครับ สีดำ
สีนี้สีเหลือง แครอทนะฮะและสุดท้ายก็คือ original สีนี้จะทำมาจากแครอทครับ สุดท้ายนี่ก็เป็น original ครับ
ปกติจะเห็นได้ว่ามีห้าสีห้ารสชาติด้วยกันเนอะ อ่านี่นะฮะลักษณะก็เหมือนกับเส้นมักกะโรนี ใช่ครับ
แต่ว่า เป็นรอยหยักตัวนี้ถ้าเกิดทานกับพวกครีมซอสอะไรเงี้ย แต่มีเป็นรอยหยักนิดนึง
ครีมซอสก็จะไปเกาะอยู่ตามนี้เวลาทานเข้าไปก็จะมีรสชาติ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของ meatball ได้รสชาติ
ใช่ครับ จะใช้เนื้อเนื้อบด มิดบอลนี่เราใช้เนื้อ เนื้อวัวบดนะครับผม
จากนั้นเรามาใส่อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่อันนี้เราจะมาใส่เป็นพริกไทยดำบดครับ
นี่ครับส่วนนี้เป็นอโรมา อโรมาเป็นทำให้รสชาติของการทำมิดบอลนี่มีรสชาติขึ้นครับ
ให้รสชาติมากขึ้นนะครับวิธีการก็คือเอาเนื้อเนี่ยมาปั้นคลุกเข้าส่วนผสม
เราปั้นเป็นลูกกลม คลุกเคล้าส่วนผสมของพริกไทยดำบดแล้วก็ อโรมา
ลงมาจน คลุกเขาจนได้ที่ฮะแล้วก็จะเอามาปั้นเป็นขึ้นรูป ครับผม
เราก็จะเอาชีสเป็นชีสมอสเซอร่าครับ ใส่เข้าไปข้างในเราปั้นให้เป็นลูกกลม ครับ
ปั้นได้เสร็จแล้วก็เราก็จะทิ้งไว้ในตู้ฟรีสประมาณหนึ่งคืน ฟรีสไว้เลย
ฟิตไว้เลยครับหนึ่งคืนก่อนที่เราจะเอามาย่าง ทำไมต้องไปฟิตก่อนครับ
เพื่อให้มันให้ให้เขาแข็งตัวครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ให้เขาเกาะเป็นก้อน
แล้วก็เอามาย่าง ใช่ครับถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเรามาย่างเลยอะ
มันจะ มันจะแตกใช่ไหม มันจะแตก ใช่ครับ

บีฟบอลหนึ่งในท็อปปิ้งเด็ดประจำร้านค่ะ นอกจากเชฟจะเป๊ะในเรื่องของส่วนผสมแล้วก็ยังเป๊ะในเรื่องของปริมาณอีกด้วย
ซึ่งถ้าใครสั่งท็อปปิ้งเป็นบีฟบอลแล้ว เชฟจะจัดให้ถึงสามลูก
แถมยังชั่งน้ำหนักให้ได้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเป๊ะๆ นี่ถ้าแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องไปทานที่ร้านเนี่ยก็แถมให้กันสักนิดสักหน่อยได้ไหมคะ

แน่นอนจะต้องมีส่วนผสมของวัตถุดิบจากญี่ปุ่นด้วย

อันนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมครับ

ซึ่งอาหารญี่ปุ่นเนี่ยขาดมิรินไม่ได้อยู่แล้ว

ติดเค็มนะครับผมแล้วก็มีสาหร่ายกับต้นหอมนะครับ

สำหรับเวลาทำเสร็จตกแต่งโรยหน้า เอาล่ะรู้ส่วนผสมคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไป
รอทานแล้วกันนะได้ทำกันเลยโอเคจ้ะ

ก็ถึงช่วงเวลาที่เชฟใหญ่ประจำร้านจะโชว์ฝีมือในการปรุงแล้วล่ะค่ะ

ไว้ก่อนกลับมาชิมพร้อมกันในช่วงหน้านะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป